นี้ขอฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยทีเดียว
ทนายเดชาออกมาแฉเลยนะคะบอกว่า
มีตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยร้องเรียนมาที่ทนายเดชาบอกว่า
ผมทนไม่ไหวแล้วผมรับไม่ได้กับพฤติกรรมของตำรวจชั้นผู้ใหญ่กว่าผม
คือมันมีเคสที่ตำรวจเนี่ยเป็นชุดจับกลุ่มไปจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดเป็นสามีภรรยากัน
ตอนแรกเรียกเงินเขาล้านหนึ่งเขายอมจ่ายล้านหนึ่ง
ปรากฏมีตำรวจที่ยศใหญ่กว่าบอกว่าไม่เอาจะเอาสองล้าน
แล้วผู้ต้องหาไม่จ่ายล้านหนึ่งก็เยอะมากแล้ว
นี่มาเรียกสองล้านด้วยแล้วจริงมันไม่ควรมีการเรียกรับเงินแบบนี้
ผู้ต้องหาไม่ยอมจ่ายข่มขู่ด้วยการเอาถุงดำไปครอบตัวครอบหัวฝ่ายสามีค่ะ
สุดท้ายเขาขาดอากาศหายใจตาย
มีการเอาไปโรงพยาบาลมีการให้ปกปิดบอกว่า
ผู้ต้องหาคนนี้เสพยาเกินขนาดก็เลยตาย
เรียกพ่อของผู้ตายมาเคลียร์ทำนองว่าจ่ายเงินปิดปากห้าล้านอะไรแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยทนายเดชากิติวิทยานันทนายชื่อดังเจ้าของแฟนเพจเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์นะคะ

ข่าวด่วนข่าวสำคัญให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบหน่อยว่าจริงหรือเปล่า
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า
เรื่องนี้ต้องแชร์ให้ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผู้บังคับการจังหวัดนครสวรรค์และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกด้วย
เพราะว่าสถานที่ที่เกิดเหตุที่ตำรวจชั้นผู้น้อยเขาร้องเรียนมาเนี่ย
เป็นสถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เขาบอกว่าผู้ต้องหาคดียาเสพติดสองคนชายหญิงที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ย
ถูกนำตัวมาที่สถานีแล้วก็มีการเรียกเงิน
มีการรีดเงินจากผู้ต้องหาสองคนนี้หนึ่งล้านเขายอมจ่าย
แต่อยู่มีนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอกคนนึงไม่ยอมบอกว่า
ล้านเดียวมันน้อยไปขอสองล้านผู้ต้องหาก็เลยไม่ให้ค่ะ
เขาก็เลยเอาถุงดำมาคลุมหัวผู้ต้องหาฝ่ายชายจนเขาขาดอากาศแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากนั้นนายตำรวจยศพันตรวจเอกคนนี้ก็ให้เอาศพส่งโรงพยาบาล
บังคับลูกน้องให้บอกหมอว่าผู้ต้องหาเสพยาเกินขนาดจนตาย
แล้วก็ปล่อยตัวผู้ต้องหาฝ่ายภรรยาไปเลย
ปล่อยแบบไม่ดำเนินคดีอะไรใดบอกว่าให้ปิดปากเงียบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
กับอิสรภาพไม่ต้องถูกดำเนินคดี
ซึ่งผลชนสูตรออกมาเมื่อวันที่หกสิงหาคม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าสิงหาคมนะคะ
จับกลุ่มที่เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเขาบอกว่า
ผมทนพฤติกรรมนี้ไม่ได้จริงเพราะมันเลวร้ายเกินไป
คุณสุชาดาก็เลยติดต่อไปที่ทนายเดชานะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
เขาบอกว่านายตำรวจที่ร้องเรียนมาเนี่ยรับไม่ได้
มันเลวร้ายจริงในกระบวนการยุติธรรม
เพราะผู้ร้องเรียนอ้างด้วยว่าหลังเกิดเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกคนนี้เรียกพ่อคนตายไปเคลียร์
เหมือนจะยัดเงินห้าล้านบาทให้จบเรื่อง
แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าห้าล้านเนี่ยจ่ายจริงหรือเปล่า
แล้วก็พูดประโยคว่าเงินมันซื้อได้ทุกอย่าง

อยากฝากไปถึงพบตรเลยว่าช่วยสืบสวนดูหน่อยว่าเรื่องนี้มีมูลความจริงยังไง
ถ้าเป็นเรื่องจริงพันตำรวจเอกคนนี้โอ้โหความผิด
ไม่รู้กี่กระทงเลยคุณเขียนมาสอน เขาบอกว่าน่าจะมีความผิดฐานเจตนาฆ่าด้วยอะ
แล้วก็มีการ เรียกเงิน
เขาบอกเรียกเงินหนึ่งล้านบาทก่อนนะครับ
พอหนึ่งล้านบาทแล้วเนี่ย
มีนายตำรวจระดับ พันตำรวจเอกคนหนึ่งไม่
พอจะเอาสองล้าน นะครับนะก็เดินมา
แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาเอาถุงดำคุม รัดจนตายนะครับ
นะครับพอตายเสร็จแล้วก็ ปล่อยตัวผู้หญิงไป
ผู้ต้องหามีสองคนผู้ชายผู้หญิงปล่อยตัวผู้หญิงไป
และหลังจากนั้นก็ให้ลูกน้องเอาศพไปที่โรงพยาบาล
และให้ไปบอกหมอว่าเนี่ยมันเสพหนักจนตาย นะครับ
แล้วก็บอกให้ผู้หญิงเงียบไปไม่ต้องถูกดำเนินคดี
แล้วก็ไม่ได้มีการลงประจำวันดำเนินคดี หลังจากนั้นเขาบอกว่ามีการสั่งให้ลบวงจรปิดในโรงพัก ที่เขาร้องเรียนนะ โอ้โห เรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือต้องตรวจสอบหนักๆ และต้องลงโทษแบบทั้งทางวินัยทั้งทางอาญาด้วยจริงๆนะถ้าเกิดว่าเป็นความจริง มีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผบตรทราบเรื่องแล้วนะคะ แล้วก็เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่

มันคือความเสียหายและความเสื่อมเสีย
สร้างความเสียหายทั้งต่อประชาชนและสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย

เขาบอกว่ามีคำสั่ง
ผู้กำกับการสพมนครสวรรค์นะคะ
ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคหก
และให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม และหลังจากนี้จเรตำรวจจะเป็นคนลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
ผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะก็พยายามจะติดต่อกับพันตำรวจเอกทิติสันหลายครั้งเหมือนกัน
ติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้จนสุดท้ายติดต่อได้ทางไลน์ค่ะ
ท่านตอบกลับมาสั้นว่าอย่างนี้นะคะ ขอโทษที่ไม่ได้รับโทรศัพท์ครับ
เดี๋ยวมีประเด็นเสียรูปคดีผมไม่เคยเรียกขอเงินจากใครเลย
พี่มีแต่ให้ตอนนี้ผมโดนเลื่อยขาเก้าอี้ครับ
อันนี้คือคำตอบที่ได้มาเอาเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันต่อว่ายังไง
คือเรื่องนี้มีอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองฟังมุมนี้นะ
และมุมเนี้ยมันเป็นข้อมูลจากพ่อของผู้เสียชีวิต อ่า
แต่ขอไม่เปิดเผยชื่อเป็นอดีตนายทหารด้วยนะคะ
ก็อยู่ในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละ ค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า ลูกชายพ่อเดินทางกับภรรยาเข้าไปในตัวเมืองนครสวรรค์
เพราะพักผ่อนน้อยสูบบุหรี่เยอะร่างกายอ้วนเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเบาหวาน
ที่มีข่าวว่าตำรวจจับยาเสพติดแล้วเรียกเงินแล้วก็ทำให้ลูกพ่อเสียชีวิตเนี่ย
พ่อบอกไม่จริงค่ะคุณผู้ชมพ่อบอกไม่จริงเลย
พ่อบอกว่าจริงแล้วตำรวจช่วยเอาตัวลูกชายพ่อไปส่งโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
ไปส่งโรงพยาบาลปรินส์ปากน้ำโพแล้วก็มีการเอ็กซาเรย์ปอด
ปรากฏว่ามีฝ้าในปอดอาการไม่ดีขึ้นก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
แล้วก็ทางคุณหมอบอกว่าลูกชายพ่อไม่มีอาการตอบสนองแล้ว
เพราะว่ามีโรคประจำตัวด้วยก็คือเป็นโรคหัวใจเบาหวานเหนื่อยง่าย
เป็นคนรูปร่างอ้วนอันนี้คุณพ่อของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้นะคะ ค่ะ
แล้วคุณพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าโอ้โหมีข่าวว่าจับตัวไป
เรื่องของยาเสพติดแล้วก็ตำรวจเรียกเงินไม่จริง
โดยเฉพาะผู้กำกับพันธุ์ตำรวจเอกธิติสันอุทธนพล
ผู้กำกับเมืองนครสวรรค์เนี่ยค่ะสพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
พ่อของผู้ตายบอกว่าผู้กำกับเป็นคนดีมากนะ
อืม พยายามจะช่วยเหลือลูกชายพ่อแบบเต็มที่เลยนะ
ทั้งผู้กำกับและตำรวจช่วยเหลือดูแลลูกชายพ่อมาตลอดเลย
ลูกชายพ่อเสียชีวิตผู้กำกับยังนั่งคุกเข่ากอดพ่อแล้วก็ร้องไห้อยู่เลย
แล้วก็บอกพ่อว่ายินดีจะช่วยนะถ้ามีอะไรขัดข้อง
พ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่ามาถึงตรงนี้ในฐานะพ่อนะ
ค่ะ คือแน่นอนพ่อเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกชายแน่แน่ อืม
แต่ไม่รู้ว่าข่าวมันออกไปกระจายในลักษณะแบบนี้ได้ยังไงพ่อของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
ผมเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตผมขอยืนยันว่าเรื่องที่เป็นข่าวอะ
มันไม่จริง นี่ ไม่ เหมือนกัน เลยนี่นะคะ โอ้โหนี่เรื่อง สองฝั่งสองมุม แบบสุดขั้ว เลยนะ
ก็อาจจะต้องย้อนไปตรวจสอบดูทางโรงพยาบาลดูซิที่คุณพ่อบอกว่าเขาไปรักษาอาการในลักษณะแบบนี้แบบนี้อย่างนี้นะคะ
แต่ตอนนี้พบตรก็บอกว่ากำลังเตรียมเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้อยู่
ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจนะคะว่าตกลงแล้วมันมีมูลความจริงเท็จยังไงแบบไหนนะ
ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วย นะคะ